อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะฝนตกถนนลื่นในการใช้รถใช้ถนนต้องระวังค่ะ
ที่ลำปางแล้วก็เชียงรายเนี่ยมีอุบัติเหตุมีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็มีเหตุที่มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เหตุการณ์แรกไปดูที่ถนนสายเชียงแสนแม่สายพื้นที่บ้านศพรวกในอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
กันก่อนเลยเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้งลงเขาแค่ทางก็หวาดเสียวแล้วนะคะ
รถทัวร์นำเที่ยวสีเขียวเนี่ยค่ะจอดขวางถนนอยู่
สภาพด้านหน้ารถถูกชนพังยับเยินเลย

หลังคายุบกระจกหน้ารถแตก
และในรถมีผู้เสียชีวิตอยู่ด้วย
ผู้เสียชีวิตเป็นคุณหมอนะคะ
นายแพทย์สาธรณ์เชี่ยวพาณิชย์อายุห้าสิบห้าปี

ส่วนนักท่องเที่ยวที่มากับรถทัวร์เป็นชาวจีน

นายสมจิตเครือทวงคนขับรถทัวร์นำเที่ยวบอกว่า

แล้วก็กำลังจะไปสามเหลี่ยมทองคำ

แล้วก็พุ่งข้ามเลนมาชนเขากระทันหันหักหลบไม่ทันนะคะ
ก็เลยเกิดเป็นเหตุศูนย์เสียขึ้น
ส่วนที่ลำปางค่ะมีอุบัติเหตุรถกระบะอีซูซูสีบรอนเงิน
บนถนนสายลำปางแพร่ขานล่อง
ตรงข้ามปากทางเข้าอ่างเก็บน้ำวังเหือเย็นเมื่อวานนี้เลยค่ะ
มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดรายด้วยกันถูกส่งโรงพยาบาลลำปางไปหมดแล้ว
ตอนนี้อาการปลอดภัยกันหมดแล้วนะคะ
สอบถามก็รู้ว่านายกริตภาพหวังสุวรรณซึ่งเป็นคนขับรถตู้เนี่ย
ไปรับพระภิกษุสามรูปจากวัดในพิศนุโลก

พอถึงจุดเกิดเหตุฝนตกถนนลื่นค่ะ
รถกระบะของนายนาราธิปธระที่มากับภรรยา
กำลังจะขับไปเชียงใหม่ตีคู่กันมา
พยายามจะเร่งเครื่องแซงรถตู้แต่มันเสียหลัก

เลยกลายเป็นพุ่งมาชนรถตู้แทนนะคะ
เดี๋ยวตำรวจต้องสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งด้วย